คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราเอ่ยถามถึงชื่อรถไถนา
แน่นอนครับจะมีชื่อหนึ่งครับที่อยู่ในใจของคนไทย
และในโอกาสครบรอบการก่อตั้งครบหนึ่งร้อยสามสิบปีครับ
หน้าตาจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้านการเกษตร
มีจุดเด่นด้วยการขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า

ผลิตภัณฑ์ใหม่ในอนาคตเช่นแทรคเตอร์ไร้คนขับ
ที่มีกำลังแรงม้าสูงสามารถทำงานด้วยตนเอง
โดยใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแทนน้ำมันเป็นเทคโนโลยีขั้นสูง

มุ่งสร้างสรรค์เครื่องจักรนวัตกรรมใหม่
เพื่อพัฒนาให้คนทั้งโลกได้มีอาหารที่พอเพียง
ซึ่งเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนภายใต้วิสัยทัศน์ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน